พาคุณผู้ชมไปดูการรีวิวกันหน่อยนะคะ
เอ๊ะรีวิวมาในช่วงข่าวได้ยังไงนะคะ
เป็นการรีวิวของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงรถติด

ปวดท้อง หนักด้วยอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ ปวดท้องหนัก
แล้วเกิดขึ้นช่วงที่เขาขึ้นทางด่วนเป็นโทเวย์วิภาวดี

เขาก็เลยตัดสินใจรีวิวเพราะว่าเขาไปเจอห้องน้ำดีดีจุดหนึ่ง
ชื่อว่าคุณยศพลพาพักดีอายุสามสิบสองปีชาวอุดรค่ะ
เขาให้รายละเอียดทั้งหมดเลยกับสิ่งที่เขาพบที่เขาเจอขึ้นมา
แล้วก็ปัญหาที่เขาเกิดขึ้นเขาเพราะเขาเชื่อว่าปัญหานี้ต้องเคยเกิดขึ้น

มันขับขับมามันปวดท้องทำยังไง

เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยรีวิวให้ดูแบบนี้เนี่ยนะคะ

โมงครึ่งเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ผมมาจากรังสิตปฐุมธานีจะเข้ากรุงเทพ
ใช้ทางด่วนดอนเมืองโทเวย์
และก่อนจะขึ้นทางด่วนแถวอนุสรสถาน
รถมันติดมากและตอนนั้นเริ่มรู้สึกปวดท้องแล้ว
พอขึ้นทางด่วนเท่านั้นแหละ

มาแล้วโอ้โหแทบจะไม่ไหวนะคะ
จากดีเปรชั่นกลายเป็นไต้ฝุ่นเลย
และหลังจากนั้นขับได้แค่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ใครอย่าขับเกินนั้นนะคะ และหลังจากนั้นพอมาถึงป้ายตรงที่บอกว่าอีกหนึ่งกิโลเมตรถึงด่านภาพเมื่อสัก
เขาบอกว่าโอ้โหรถก็ติดสิครับใกล้ช่วงด่านขนลุกขนพองไปหมดเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นพอช่วงที่เขาใกล้จะถึงตรงนี้แหละ

เพื่อมองดูว่ามีที่พึ่งเป็นรู
หรือเป็นท่อระบายน้ำอะไรหรือเปล่า

นี่คือมันขนลุกเพราะมันหนาวหรือยังไง
มันไม่ไหวแล้วขนลุกแล้วนะคะ
พอระยะทางเริ่มใกล้ด่านเก็บเงิน

แต่ต้องกลั้นเอาไว้เพราะไม่กล้าที่จะปล่อยลมนั้นออกมา
คุณพี่เขาบรรยายดิฉันเห็นภาพ
นึกภาพไม่กล้าปล่อยลมนั้นออกมาเพราะ
ปล่อยลมเพราะเดี๋ยวจะมีกากเนื้อผสมออกมา

กลัวมันไม่ใช่แค่ล้มที่ออกมาโอ้โห
และรอไปจนถึงด่านจ่ายเงินเท่านั้นแหละ
พอจ่ายเงินปุ๊บพี่ครับแอบกระซิบ

ไปถามเขาถามเจ้าหน้าที่จ่ายเงิน
เจ้าหน้าที่น่ารักมากเขาบอกแบบนี้นะคะ
อยู่ด้านหลังตู้พักค่ะแต่ว่าต้องเดินลงไปนะคะ
คุณยศพลปฏิบัติการมาตามหาห้องน้ำ
และถ่ายภาพเป็นระยะให้ดูแบบนี้

ทีมงานของเราให้ความสำคัญเรื่องนี้
ก็เลยทำภาพให้คุณผู้ชมดู ค่ะ

ไปเลยด่านเก็บเงินอยู่ตรงนี้
และหลังจากนั้นตู้พักจะมีทางลง
ไอ้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ย

จอดตรงนี้และหลังตู้คอนเทนเนอร์นี้

ตามป้ายที่เป็นรูปผู้หญิงผู้ชาย

แต่ปวดท้องหนักนี่คือแบบไม่ไหวแล้วมัน

ยังมียังมีจุดหมาย ปลายทางมีห้องน้ำอยู่

สิ่งที่ทำให้เขาผ่านวิกฤตชีวิตมาได้คือห้องน้ำ
ทางด่วนฟังเสียงคุณยศพลหน่อยค่ะ
ที่เดียวที่ไม่มีมันจะมีแค่ด่านจ่ายตังค์
พนักงานเขาจะเดินขึ้นจากสะพานลอยขึ้นมา

แล้วก็แต่รถมันติดในระยะเวลานั้นอะ

เกือบสี่สิบห้านาทีครับประมาณนั้น
ผมก็จอดรถแล้วก็รีบวิ่งลงไป
แต่วิ่งวิ่งมากไม่ได้มันอันตรายครับ

ทางมันก็ไกลด้วยนะในในระหว่างทางลงทางเดิน

คือหลายคนเขาจะไม่รู้ว่า ทางด่วนมันมีห้องน้ำเพราะว่า
ทางด่วนดอนเมืองโทเวย์ครับดอนเมืองโทเวขาเข้าจะมีด่านเดียว แล้วด่านนั้นถ้า ถ้าไม่รู้ก็จะไม่มีห้องน้ำเลย
ถ้าหลุดด่านนั้นยาวไปถึงดินแดง

ถ้ารถติดก็ เสร็จเลยครับ
บรรยายละเอียดนะ จุดนั้นมีด่านเดียวนะคะ โทเวและหลังจากนั้นยาวเลยค่ะ ถึงดอนเมืองเลย อดกลั้นไป ไม่รู้ไหวหรือเปล่าเนี่ยนะคะอะโพสต์นี้หลายคนถูกอกถูกใจแชร์ต่อไปเป็นจำนวน ใช่ใช่
บอกว่ารูปที่กำลังปวดท้องตอนนั้นน่ะ

ได้รูปนั้นรูปเดียวเพราะว่าตอนนั้นมือก็ไม่มีแรง
สติก็ไม่ค่อยมีคิดอยู่เรื่องเดียว

ที่เหลือถ่ายตอนปลดทุกข์เสร็จเรียบร้อยแล้ว

งามขึ้น ซ้ายบนอาจจะแบบดูแบบ

แต่หลังจากนั้น position ของภาพสวยขึ้น เห็นไหมเลยมี
คนก็เน้นดีงามมากเพราะขับรถไม่รู้เลยว่ามันมีทางลงตรงนี้
แต่ว่าต้องใช้ในเหตุฉุกเฉินจริงนะคะ
ไม่ฉะนั้นจะไปต่อแถวกันยาวเข้าห้องน้ำกันไปอีก

คุณผู้ชม